พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์เพลิงไหม้สนามมวยชื่อดังนะคะที่พัทยากลาง
ซึ่งเป็นสนามมวยที่มีนักท่องเที่ยวไปชมกันเป็นจำนวนมาก
มีมวยดังหลายคู่แล้วก็มีการถ่ายทอดผ่านทางสถานีโทรทัศน์ด้วย
มีเหตุการณ์เพลิงไหม้เกิดขึ้นมูลค่าความเสียหายกว่า สองร้อย ล้านบาทค่ะคุณผู้ชม
คาดว่าต้นเพลิงเกิดจากแอร์เพราะว่าก่อนที่จะเกิดเพลิงไหม้เนี่ย
มีช่างแอร์เข้าไปเติมน้ำยาแอร์และเหมือนกับว่าแอร์อันนั้นแหละระเบิดขึ้น

เจ้าหน้าที่ฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยเมืองพัทยาใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงค่ะ
ช่วยกันเลยนะคะระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้
จนสุดท้ายเพลิงสงบลงกว่า สอง ชั่วโมง
ริมถนนสุขุมวิทฝั่งขาเข้าตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีค่ะ
อดีตสสจังหวัดขอนแก่นนายณวัฒน์ต่อเจริญสุขเป็นเจ้าของนะคะ
เล่าให้ฟังว่าช่วงเย็นประมาณสี่โมงเย็น
ให้ช่างไปเติมน้ำยาแอร์แล้วก็ไปตรวจเช็คระบบแอร์ทั้งหมด

พอไปดูตู้แอร์ที่อยู่บริเวณขอบเพดาน
เกิดระเบิดขึ้นค่ะแล้วก็ระเบิดเสียงดังมาก
และไฟก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
พนักงานพากันวิ่งหนีตายออกมาอลละหมาน
คาดว่าความเสียหายอย่างที่บอกประมาณ สองร้อย ล้านบาทเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เตรียมประสานตำรวจกองวิทยาการเข้าตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
ซึ่งตอนนี้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็เข้าที่บริเวณดังกล่าวไม่ได้
เนื่องจากอาคารเริ่มที่จะยุบตัว
ยังโชคดียังไม่ได้มีนักท่องเที่ยวเข้าไปชมมวยนะ
เพราะว่านักท่องเที่ยวกำลังจะไปแล้วอะช่วงเย็นบอกว่ามีกรุ๊ปทัวร์เป็นทัวร์จีน
กำลังจะไปชม แล้วเวทีมวยแบบนี้คนแน่นมาก
ใช่ยังดีที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปอยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะ
เบื้องต้นตอนนี้ก็เสียหายทั้งหมดและพูดง่ายๆแบบนี้เพราะอาคาร ก็ทรุดตัวลงมาด้วยค่ะ ค่ะ